มาดูความคืบหน้ากรณีที่นักโทษนะคะ พยายามหนี
แล้วก็เมื่อวานเป็นเหตุระทึกเลยนะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพรศาลจังหวัดหลังสวน
นักโทษชิงรถของเจ้าหน้าที่กรมราชธรรมแล้วก็หนีออกมาค่ะ
ตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อวานนะ
คนจับได้แล้วอีกสามคนก็ยังคงหลบหนีอยู่
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่า ก็น่าจะยังอยู่ในบริเวณนั้นในท้องที่นั้นแหละค่ะ
คือสามคนที่ว่าที่ยังคงหลบหนีเนี่ยนะคะ
ก็คือนายพิเชษกลิ่นโอชาอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวจังหวัดระนอง
นายกฤษดาเกรดนุ้ยอายุสามสิบหกปีเป็นชาวชุมพร
และนายนาราธิบเพิ่มลาบอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นชาวสมุทรสาครนะคะ
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมหลังจากที่ ชิงรถเจ้าหน้าที่ราชธรรม
แล้วก็หลบหนีไปแล้วก็เอารถไปจอดไว้ที่สวนผลไม้ของชาวบ้าน
ล่าสุดวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารราชธรรมอาสาสมัคร
ก็รวมแล้วกว่าสามร้อยนายนะคะ
ต้องบอกว่าอาวุธครบมือค่ะกระจายกำลังกันไปนะคะ
แล้วมีสุนัขดมกลิ่นด้วยนะสี่ตัวร่วมปฏิบัติการครั้งนี้
มีการใช้เฮลิคอปเตอร์บินลาดตระเวนทางอากาศรอบพื้นที่
คาดว่าจะหนีไปที่บนเขาห้วยคล้า
เฮลิคอปเตอร์ใช้สุนัขดมกลิ่น
คือพยายามทุกวิถีทางเพื่อกดดันผู้ต้องหากลุ่มนี้นะคะ
แต่ก็ต้องยอมรับล่ะค่ะด้วยสภาพของป่ารกทึบ
แล้วก็มีเนื้อที่กว้างสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไร่
ก็เลยทำให้ยากต่อการค้นหา
จากการตรวจค้นในพื้นที่นะคุณผู้ชมพบบ้านร้างหลังหนึ่งในสวนปาม
ห่างจากกองบัญชาการร่วมที่บ้านท่าทองหมู่สิบสองตำบลตะโกประมาณสองกิโลเมตร
จุดนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปพบร่องรอยของคนร้าย
วนเวียนอยู่บริเวณนี้ในสวนปามและป่าเชิงเขาห้วยคล้า
มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือของภูเขา
พอเห็นแบบนี้นะคะเจ้าหน้าที่เองก็เลยแบ่งกำลังออกติดตามไล่ล่า
แต่ณกระทั่งจนถึงตอนนี้ยังไม่พบผู้ต้องหาทั้งสามคนนะคะ
ขณะที่พลตำรวจตรีสหรัฐ ศักดิ์สินชัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพร
ซึ่งก็ได้มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

บอกว่าชุดสืบสวนได้รับการยืนยันจากชาวบ้านบอกว่า
หลังจากผู้ต้องหาทั้งสามคนชิงรถเรือนจำแล้วก็หลบหนี
พอขับไปถึงตลาดอวยชัยสามตำบลวังตะกอ
จุดนี้แหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งห่างจากศาลจังหวัดชุมพร
สักประมาณห้ากิโลเมตร
จุดนี้นายนาราธิบเพิ่มลาบหนึ่งในผู้ต้องหา
ได้มีการกระโดดลงมาจากรถ
แล้วพอไปสืบทราบนะฮะปรากฏว่า
บ้านภรรยาของผู้ต้องหารายนี้ก็อยู่ในระแวกนั้นแหละค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยคาดว่าผู้ต้องหารายนี้
ก็คือนายนาราธิบอาจจะหลบหนีไปอยู่ในบ้านของภรรยาหรือเปล่า
ส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนคาดว่ายังคงหลบหนีอยู่ที่

ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีการนำอาวุธปืนลูกซอง
กระบอกของเจ้าหน้าที่ไปด้วยในระหว่างที่สามผู้ต้องหาหลบหนี
เรื่องนี้ผู้คุมเรือนจำบอกว่าไม่เป็นความจริงนะคะ
ล่าสุดศาลจังหวัดหลังสวนได้มีการอนุมัติหมายจับ
ผู้ต้องหาทั้งสามคนในสามข้อหาด้วยกันคือ
เป็นผู้ต้องขังตามอำนาจของศาลหลบหนีการควบคุมโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ร่วมกันต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานโดยใช้กำลังประทุษร้าย
และร่วมกันปล้นทรัพย์ค่ะ